ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมครับที่ย่านเพชรเกษมนะครับ
นี่ฮะสุดงงป้าตัวตึงวีนปลาหินด่าลั่นซอย
นะครับเขาบอกเขาเจอกันหลายคนเลยที่นั่น
คือจู่เข้าไปอยู่ในบ้านเขาแล้วไปอารวาส
อารวาสเขาบอกไปปลาขวดปลาหินใส่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
ไปที่ถนนก็ปลาหินใส่คนอื่นด้วย
กูต้องตามเคลียร์กับพวกมึง นะมึงแจ้งมาเลย นี่มันอะไรซ่องสุมโจรคิดกบฏจะโค่นล้มแผ่นดินไทย เฮ้ย ศาสนาไหนเนี่ยของผู้ชายแบบนี้ มีศาสนาไหน ฮะมึงเล่นถึงศา
นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่แอบถ่ายอยู่นะเนี่ยแอบถ่ายอยู่ไกลเนี่ย
ตัวตึงเพชรเกษมเหรอ อ่า ใช่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเพชรเกษมห้าสิบเอ็ดเขตบางแคครับ
คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานคร
คุณป้าคนนี้เนี่ยกำลังยืนโวยวายโวยวายคือป้าเล็ก
เป็นนามสมมุตินะ ครับ ป้าเล็กนะครับเข้าไปโวยวายเนี่ยไม่ใช่บ้านเธอครับ
แต่เป็นบ้านของผู้เสียหายแล้วก็มีเพื่อนบ้านถ่ายไว้ได้เพราะทุกคน
และชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ไม่ได้จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมป้าเล็กออกไปที่ถนนแล้วก็โวยวายต่อ
แล้วก็ไปด่าชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นแล้วปลาหินใส่ชาวบ้านด้วย
ซึ่งระหว่างนี้นะครับผู้เสียหายก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
บอกมาระงับเหตุหน่อยเถอะกลัวจะแย่อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็กลัวว่าป้าเล็กจะหนีด้วยจึงขี่รถจักรยายนตามไปห่างห่าง
นะครับก็เห็นพฤติกรรมของป้าเล็ก คือ ค่อนข้างจะ คลั่งหน่อยแหละนะ
คลั่งหน่อยล่ะแล้วเอาอิดเนี่ยทุ่มใส่ถนนบ้าง
ช่วงเดินผ่านร้านหมูปิ้งเดินผ่านร้านหมูปิ้งแล้วทำยังไงไปดูครับ
เอาเอาเดี๋ยวผมมาป้าจะแสดงอะไรป้าแสดงเลยเอา เอาเอาเอา

เอาแล้วไปหยิบเขาไหม เออโคตรปั่นเลยว่ะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมเขาเข้าไปทำอะไร

เออ กินไหมเออพอดีเราเบลอหน้า ไม่กินด้วย บอกถ้าเป็นนกกินไม่ได้นะ ปลาด้วยแล้ววางคืน เออ นะครับ แล้วก็วาง

นะ คือพี่ก็ยืนยันบอกว่าป้าเล็กอะเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ
เชื่อไหมเชื่อไหมไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อจะเอาซองยาให้ดู
นี่ไงแล้วบอกกลุ้มใจเหลือเกินป้าเล็กไม่ยอมกินยา
หมอให้มาก็ไม่ยอมกินหนักใจไม่รู้จะแก้ยังไงเนี่ย
เพราะที่ผ่านมาเขาเองนะกับแม่อายุแปดสิบสามที่อยู่ด้วยกันเหรอ
ก็ไม่รอด ป้าเล็กก็ทำร้ายตีบ้างคว่างของใส่บ้าง
อย่างแม่เนี่ยนะแม่เนี่ยนะแม่ที่ว่าอายุแปดสิบสามเนี่ย
ยังเคยถูกป้าเล็กเนี่ยจิกหัวโขกพื้นเลย หัวท่านแตกด้วยนะ โอ้โห
เคยห้ามไม่ให้ป้าเล็กออกจากบ้านก็ห้ามไม่อยู่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้หน่วยงานไหนมารับป้าเล็กไปดูแลไปบำบัดไปรักษาหน่อย
คือเคยมีหลายข่าวนะคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็ไม่ยอมทานยาก็เคยถามคุณหมอมาเหมือนกันว่า
คือผลข้างเคียงมันจะบางคนนะเฉพาะบางคนนะ
จะมีอาการกระสับกระส่ายนอนแล้วแบบคลั่นเนื้อขั้นตัว
นอนไม่ค่อยหลับอะ ผู้ป่วยบางคนก็เลยไม่อยากกินไง เออ
เดี๋ยวพี่ให้พี่ชายป้าเล็กเล่าด้วย
กินยาก็ดีขึ้นแต่แต่เขาไม่กิน
เขาบอกว่ากินแล้วลิ้นแข็ง ลิ้นมันแข็ง
พูดเขาตอนที่เขายังไม่เขาหายแล้วนะเขาบอกลิ้นมันแข็ง
แล้วเขาก็ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ก็ผมก็ต้องให้ให้ตำรวจเขาดำเนินงานดำเนินการไปเลย
ผมจะไม่ยุ่งแล้วลูกเลิกบอกอย่าไปยุ่ง
ไม่ได้ ยิ่งคุมยิ่งเอาเลย
มีดผมลงซ่อนเนี่ยมีดอย่างเงี้ยผมใช้หั่นหมู
ถ้าเกิดมันแทงผมตาย
เราก็หนักใจใช่ไหม หนักใจครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเอาเข้าคุกไปเลย
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกป้าเล็กปลาขวดใส่บ้าน
ยืนยันบอกว่าก็ไม่เคยรู้จักป้าเล็กมาก่อน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าป้าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ก่อนเกิดเหตุคนในชุมชนก็ไม่ได้มีใครไปยั่วยุแก

แต่จู่ป้าเล็กก็บุกเข้ามาถึงในบ้าน

หยิบขวดเบียร์ที่หาได้แถวนั้นปลาเข้ามาในบ้าน
คือเขาบอกว่าหมายังกลัวไม่กล้าเห่า
นะอันนี้เขาเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเจอยังไงบ้าง
ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวทญาติเอาไปรักษาเถอะ
ไม่ควรปล่อยเอาไว้เดี๋ยวไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ผู้เสียหายยังบอกอีกว่าเคราะห์ดีนะบ้านเขาไม่เสียหาย
ก็เลยไม่ได้เอาความอะไรแต่หากป้าเล็กไปก่อเหตุทำร้ายคนอื่น
แล้วเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าป้าเล็กเป็นอะไรยังไง
เดี๋ยวถ้าเขาทำร้ายป้าเล็กขึ้นมามันจะบานปลายได้นะ
แต่ก็เมื่อกี้อีกแล้วฮะที่เราย้อนไป
ขณะที่บ้านของพี่ชายป้าเล็กยังบอกยังเอาไม่อยู่
ป้าเล็กดื้อไม่กินยาอยากจะให้พาไปรักษาหน่อย